เอามาดูเหตุการณ์รุมทำร้ายกันนะครับก็สืบเนื่องมาจากการแลกบัตรเข้าคอนโด
คือตามหมู่บ้านตามคอนโดมิเนียมที่เขามีรอปภมีป้อมอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ถ้าไม่ใช่คนของหมู่บ้านของคอนโดเขาที่มีสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมใช่
ตามหน้ารถตามอะไรพวกนี้เนี่ยต้องแลกบัตรใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย
ถูกต้องแต่ทีนี้คาดว่ากลุ่มคนที่ไปทำร้ายรอปภของคอนโดแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
บางบัวทองคงจะไม่พอใจเรื่องการแลกบัตรนี่แหละ นะแล้วก็ไปรุมทำร้ายเขานะครับ
เมื่อช่วงสักประมาณตีสองนะครับของคืนวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมครับ
กล้องวงจรปิดของคอนโดแห่งนี้ก็จับภาพเอาไว้ได้นะครับบริเวณแถวนี้เลยฮะหน้าป้อมรปภเลย
มีรถกระบะคันหนึ่งขับเข้ามา มีรปภอยู่สองคน นะครับคนหนึ่งก็อายุหกสิบอีกคนนึงก็หนุ่มกว่า
ซึ่งผู้ที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าคนอายุหกสิบเนี่ยเป็นพ่อคนหนุ่มเนี่ยเป็นลูกชาย
ซึ่งก็คือน้องชายของคนที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาให้ข้อมูลว่ายังไง
แต่กล้องวงจรปิดนะครับเห็นรถกระบะสีดำขับมาในพื้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง
แถวบางบัวทองนนทบุรีมีรปภสองคนทำหน้าที่อยู่นะครับ
หลังจากนั้นกระบะคันนี้ก็ ขับออกมาแล้วก็จอดแล้วมีผู้ชายสามคนลงมาจากรถ
ตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายรอปภชุดสีดำนะฮะผลักล้มลงกับพื้นเตะด้วยนะครับ
อีกคนนึงก็ถูกทำร้ายนะครับ รอปภชุดดำก็พยายามเข้าไปช่วย
แต่ก็ถูกจับล็อกคอรุมต่อยกระทืบจนน่วมทั้งคู่นะครับ
คือมากันหลายคนนะฮะแยกกันทำร้ายรอปภสองคน
เอาไว้นะครับ ล่าสุดนะครับ ก็มีผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลนะครับ
ก็ได้มาให้ข้อมูลใน จุดที่เป็นจุดแสดงความคิดเห็นในโพสต์
นะครับบอกว่ารอปภที่ถูกทำร้ายเป็นพ่อกับน้องชายของเขาพ่อ
เขาอายุหกสิบกว่านะครับที่สะโพกเนี่ยพ่อก็ใส่เหล็กด้วยตอนนี้
สงสารพ่อกับน้องมากจนพูดไม่ออกอยากจะเป็นคนเจ็บแทน
หลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบางบัวทอง
นะครับซึ่งตำรวจได้ออกหมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ แล้ว
มันเกิดมาจากการแลกบัตร กลุ่มคนที่มารุมทำร้ายเนี่ยมาหา
ผู้หญิงที่คอนโดแห่งนี้แต่ไม่มีสติ๊กเกอร์จอดรถไม่ยอมแลก
บัตร ก็เลยเกิดความโมโห แล้ววันต่อมาก็เลยกลับมายกพวกมา
รุมทำร้ายนะครับ ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐ ออนไลน์นะครับสอบถามไป
ยังลูกชายของรปภที่ถูกทำร้ายเขาให้ข้อมูลว่า หลังเกิดเหตุ
พ่อของเขาเนี่ยก็ต้องหยุดทำงานนะรักษาตัวอยู่ที่บ้านตอนนี้
อาการบาดเจ็บก็มีปากแตกฟกช้ำเจ็บหน้าอกแต่ที่เป็นห่วงก็
คือพ่อเนี่ยเคยขาหักต้องดามเหล็กเอาไว้ที่สะโพกน้องชายก็
หน้าตาบวมปูดมีรอยช้ำที่หน้าอกแล้วก็แผ่นหลัง พ่อไปแจ้ง
ความไว้ที่สพบางบัวทองเรียบร้อยแล้วโดยเหตุการณ์มันเริ่ม
ตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนนะฮะวันนั้นรถคันนี้กระบะที่เห็น
กล้องวงจรปิดเนี่ยในคืนที่มารุมทำร้ายเขาสามมิถุนายน
ขับมาส่งผู้หญิงที่คอนโดซึ่งพ่อ ทำหน้าที่รอปภอยู่ก็ต้อง
แลกบัตรเพราะไม่มีสติ๊กเกอร์เข้าคอนโดแต่รถคันนี้บอกว่าไม่
มีบัตรไม่ได้เอามาแล้วเหมือนกับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มา
ด้วยก็คือเมามาด้วยพูดจาเสียงดังจนมีการโต้เถียงกัน
ก่อนที่จะย้อนกลับมานะฮะในช่วงของตีสองของวันที่เจ็ดมิถุนายน
ก็เป็นคืนวันที่หกอะขับรถกลับมากับกลุ่มเพื่อนนะครับแล้วก็
บอกว่าตรวจสอบแล้วตกลงแล้วกลุ่มคนที่มาทำร้ายเนี่ยมีทั้งหมด
คนนะครับรุมทำร้ายรอปภคอนโดสองคนนะครับ เหตุการณ์เกิด
ขึ้นที่ป้อมยามทางเข้าออกคอนโดในซอยป่าไม้ตำบลบางรักใหญ่
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีสาเหตุเกิดจากฝ่ายกลุ่มคนที่มา
ทำร้ายไม่พอใจรอปภเรื่องการทำหน้าที่เรื่องการแลกบัตร
เข้าออกคอนโดนะฮะเพราะว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีคีย์การ์ดไม่มี
ติ๊กเกอร์ติดรถและไม่มีบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ให้แลก
บัตร ก็เลยพอใจในวันที่ถูกถามเรื่องต้องแลกบัตรแล้วก็
ย้อนกลับมาทำร้ายนะครับตอนนี้เบื้องต้นจากคลิปก็ถือว่า
กลุ่มคนที่ก่อเหตุมีความผิดก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้
อื่นเป็นเหตุให้รับอันตรายแก่ร่างกายนะครับตอนนี้รู้ตัวหมด
แล้วนะครับอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
เพื่อดำเนินคดี มันยากตรงไหนแลกบัตร ค่ะ ใช่ค่ะรปภเขาก็ทำ
ที่ของเขาถูกต้องแล้วอะคุณเป็นใครก็ไม่รู้กลุ่มผู้ชายมาอย่าง
อืมเขาจะให้เข้าไปได้ยังไง คือบางคนเนี่ยชอบแบบรู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรี
ถ้าต้องถูกแลกบัตร โอ้ทำไมอะไม่เข้าใจเลยอะ นะคะนะ ครับ